งานละครมาโอ้โหแน่นเลยคุณผู้ชม
ล่าสุดเนี่ยค่ะก็ได้ทำพิธีบูชาชุดใหญ่ค่ะ
ใหญ่มากจริงค่ะแบบนี้เลยค่ะ

คุณธันวาที่เคยทำพิธีกับอาจารย์อุ๋ยท่านนี้แหละค่ะ

ก็เลยพากันมูเตลูกันคู่ควบคู่กันไปเลยค่ะ

แล้วก็ขอพรจากพระพิคเนธนั่นเองค่ะ
กรีนเองนะคะก็มีสิ่งที่อธิษฐานไว้ในใจ

อาจารย์อุ๋ยแม่อุ๋ยอะไรอย่างนี้ค่ะ

แล้วธันวาเขาเหมือนเขาไปขอ
แล้วเขาก็มาทำกับแม่อุ๋ยแล้วเขาได้

เขาขอแล้วก็เหมือนแบบได้ตามนั้น
ซึ่งแต่ก่อนเขาเป็นคนไม่เคยเชื่อเรื่องพวกนี้มาก่อน
แล้วจนวันนี้เหมือนเขาก็เปลี่ยนไป
กิ๊งก็รู้สึกว่าอ๋อเออคนจากไม่เชื่อ

ก็เลยรู้สึกว่าเราก็สายนี้อยู่แล้วเนี่ยก็

ก็รู้สึกสบายใจแล้วก็ไม่ได้มีอะไรน่ากลัวอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็รู้สึกว่าเออก็ได้เสริมสิริมงคลให้กับตัวเราเองอย่างนี้
แต่ว่าได้ไม่ได้นี่ก็บอกยังไม่รู้เหมือนกัน
เพราะมันก็เป็นเรื่องของอนาคตอะไรอย่างนี้ค่ะ

ยังไม่ได้บอกถ้าสำเร็จแล้วจะมาบอกนะคุณผู้ชม

ต่อด้วยเรื่องผลงานละครของคุณกรีนนะคะ
เป็นละครฟอร์มยักษ์เรื่องพนมนาคา
ก่อนหน้านี้เคยนำเสนอไปแล้วเขาบวงสวงใหญ่โตมากค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้นะคะกรีนเองก็กำลังเร่งถ่ายทำอยู่นะคะ

ซึ่งมันเกี่ยวเนื่องกับเรื่องพญานาคนี่แหละค่ะ
เจ้าตัวก็ซุ่มซ้อมการรำมาเป็นอย่างดีนะคะ

พี่จบการแบบถ่ายทำเรื่องนี้เสร็จแล้ว

เจ้าภาพคนไหนเนี่ยสนใจก็ยินดีรับงานรำบวงสวงนะจ๊ะ

รับนะคะรับนะคะ

จริงในเรื่องก็จะมีเหมือนซีนแบบนี้ด้วย
จ้างได้นะคะ บอกเลยว่าลำสวยมาก นี่ยังไม่ได้เริ่มลำเลยนะ
นี่ก็สายมูตัวจริงนะคะ แล้วก็โอ้โหนี่ถ้าจบจากพนมนาคา ได้พลังลำได้วิชารำมาอีกนะคะ รับรองโอ้โหปังแน่นอนค่ะ จ้างได้จ้า อืม นี่ไงเป็นความเชื่อคุณผู้ชมค่ะเรื่องพญานาค